วันนี้ผู้ปกครองของเยาวชนชายอายุ สิบเก้า ปี

แล้วก็เข้าแจ้งความต่อตำรวจกองปราบราม
ให้ช่วยตามหาตัวลูกชายที่ถูกกลุ่มชายชะกันสี่คน
อ้างตัวว่าเป็นตำรวจปราบรามยาเสพติด
สถานีตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรา
อุ้มหายตัวไปจากบ้านพักนานกว่าสองเดือนค่ะ นาย
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามเพื่อให้
รามช่วยติดตามคดีที่นายณัฐพงศ์ถูกชายชะกันสี่คนที่อ้างว่า

ยาเสพติดภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราบุกเข้าไปนำตัวออกจากบ้าน
ในจังหวัดฉะเชิงเศร้าตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมา
จนถึงขณะนี้นะคะก็เป็นเวลานานกว่าสองเดือนแล้ว
ทางญาติก็ยังไม่ทราบชะตากรรมของนายนัทพงศ์ค่ะ
นางสาวนรพัฒน์ศรีขโชธ
ผู้เป็นอาของนายนัทพงศ์บอกว่า
การเดินทางมายื่นหนังสือต่อกองบังคับการปราบรามในครั้งนี้
ก็เพื่อต้องการขอโอนสำนวนคดีจาก
นักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรฉะเชิงเทรามาให้กองบังคับการปราบปรามเป็นผู้ดูแลคดีดังกล่าวแทนเพราะว่าผู้ต้องหาในคดีนี้เป็นข้าราชการตำรวจในพื้นที่ทางญาติเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
อีกทั้งหลังจากที่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
ทางครอบครัวก็ถูกคุกคามในรูปแบบต่างมาโดยตลอด
เบื้องต้นตำรวจกองปราบรามก็ได้มีการรับเรื่องดังกล่าวไว้
ก่อนที่จะเสนอให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาว่า
จะมีการรับโอนคดีดังกล่าวมาทำการสืบสวนสอบสวนเองหรือไม่